ซึ่งในเรื่องนี้นะครับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็เตรียมที่จะประสานส่งตัวขอทานแม่ลูกกัมพูชา
จัดทำฐานข้อมูลเพื่อขยายผลไปยังประเทศกัมพูชา
แล้วก็แก้ไขปัญหาขอทานต่างด้าวร่วมกันระหว่างสองประเทศนะครับ
ซึ่งขอทานคู่แม่ลูกที่มีการจับกลุ่มเมื่อคืนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด ห้า คนนะครับ
ตอนนี้อยู่ในการดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี
หากตรวจแล้วพบว่าไม่ได้เป็นแม่ลูกกัน
ก็จะถูกนำตัวส่งแจ้งความการกระทำผิดพระราชบัญญัติการค้ามนุษย์
เพื่อดำเนินการบันทึกข้อมูลขอทาน
และส่งตัวกลับยังภูมิลำเนาประเทศต้นทาง
และติดตามผลขอทานคู่แม่ลูกที่ส่งไปอีกครั้ง
เพื่อป้องกันไม่ให้กลับเข้ามาขอทานอย่างไทยอีก
ขณะเดียวกันหากมีการลักลอบหนีออกจากประเทศกัมพูชาอีก
ก็จะมีการแจ้งมาอย่างไทยให้ติดตามเฝ้าระวังได้อย่างทันท่วงที
ทั้งนี้รูปแบบการทำงานดังกล่าวเป็นไปตามข้อตกลง
ด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาขอทานเด็กต่างด้าว

เพื่อจัดระบบการช่วยเหลือกลับคืนสู่ประเทศต้นทาง
และเฝ้าระวังไม่ให้กลับเข้ามาขอทานซ้ำในไทย
ตามที่ได้มีการทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างสองประเทศก่อนหน้านี้ครับ